เหตุการณ์เกิดขึ้นที่จังหวัดกำแพงเพชรค่ะ

เข้าไปในร้านขายยาไปซื้อยา

ตีเนียนหันไปเห็นสงสัยอยากหน้าขาว
ไปหยิบครีมหน้าขาวหลอดเล็กค่ะ
ใส่กระเป๋าสตังค์เฉยเลย
ลืมไปมั้งคะว่าในร้านเนี่ย

กล้องวงจรปิดของร้านนี่แหละค่ะ
ร้านขายยาร้านคลังยาท่ามะเขือ
ตั้งอยู่ที่คลองขลุงจังหวัดกำแพงเพชร
กล้องวงจรปิดมันจับภาพได้หมดค่ะ

คุณอักกุลจันทพันธ์อายุสี่สิบสองปี

ช่วงเย็นของวันที่ยี่สิบเอ็ดพฤษภาคมที่ผ่านมา

อายุสามสิบปีเข้ามาในร้านแบบนี้ค่ะ
รถกระบะมาไม่ทราบหมายเลขทะเบียนมาจอดที่หน้าร้าน
ตอนแรกทุกอย่างมันปกติดีไม่มีอะไรนะคะ
แต่ขณะที่กำลังรอเงินทอนอยู่นั้น
พนักงานหันไปกำลังจะแลกเงินทอน

ก็หันมาหยิบสินค้าที่วางอยู่ข้าง

เฉยเลยหน้าตาเฉยแบบนี้ค่ะ

และสินค้าที่ซื้อจากพนักงาน

สินค้าที่มันถูกขโมยไปเนี่ยเป็นครีมทาหน้าขาวยี่ห้อหนึ่ง
กล่องสีชมพูขนาดไม่ใหญ่มาก
คือสามารถเอาใส่กระเป๋าสตางค์ได้สบายนี่แบบนี้ค่ะ
ราคาเพียง๑๕๐บาทเท่านั้น
แต่สิ่งที่เกิดขึ้นร้านบอกว่า
คงไม่แจ้งความดำเนินคดีตามกฎหมายหรอก
เพราะหนึ่งแค่ร้อยห้าสิบบาท
อยากให้ผู้หญิงคนนี้กลับตัวกลับใจอยากให้โอกาสนะคะ
แต่ถึงเกรนก็ตาม หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทคุณขโมยไป

ก็ไม่เอาเรื่องเนาะแต่ว่าก็แต่ก็ขอให้อย่าไปทำกับคนอื่นเลยแล้วกันเนอะ
ยังไงเราก็คนไทยด้วยกันเห็นอกเห็นใจกัน
แล้วยิ่งเศรษฐกิจอย่างนี้ด้วยเนาะค่ะอย่าไปทำกับใครเขาเลย
ยังไงก็สินค้ามันก็ไม่เยอะไม่แยะอะไรมากเนอะ
กว่าบาทแต่ถ้าคือน้ำใจก็ขอกันมากกว่านั้นก็ยังมี
เป็นอุทาหรณ์เนาะ ค่ะ อืมแค่ร้อยห้าสิบบาท
คุณอักกูลบอกว่าขอซะยังดีกว่านะคะ

แม้ว่า๑๕๐บาทถึงว่าจะเล็กน้อย

มันกลายเป็นคดีติดตัวคุณไปได้แล้วกลายเป็นประวัติคุณเสียเลยนะ
แต่เจ้าของร้านใจดีมาก ไม่แจ้งความนะคะ